อีกหนึ่งรายการนะครับในวันอาทิตย์นี้ครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมในช่วงหนึ่งทุ่ม
ก็จะมีฟุตบอลรายการโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปนะครับ
เป็นรายการที่ถือว่าเป็นรายการชิงแชมป์อาเซียน
สำหรับยอดทีมของสโมสรซึ่งมีตัวแทนของไทย

นะครับจะเจอกับทางด้านของบึงเกดอังกอร์ทีมจากหลีกกัมพูชาครับ
ก็มีการฝากความคิดถึงไปนะครับสำหรับนักเตะอย่างสเวลอาจายี่นะครับ
ซึ่งก็เป็นนักเตะที่เคยเล่นอยู่ในไทยลีก
กับสโมสรบางกอกกลาสชนบุรีนะครับ
แล้วก็อีกหลายสโมสรรวมทั้งสมุทรสงครามด้วย
ก็ฝากความคิดถึงมาถึงนาวินจูจีนนะครับ

แล้วก็อยากจะร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งโดยการเป็นคู่แข่งในครั้งนี้นะครับ
หลังจากจบเกมนั้นก็คงจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

ขณะที่อาณาวินนั้น ตอบกลับไปนะครับว่าจะเต็มที่อย่างแน่นอน
ส่วนอาจายี่นั้นยังเป็นเพื่อนรักที่รู้สึกดีเสมอมาครับ อ๋อแน่นอนครับอาจารย์ยี่เบงก้าเขาก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเพื่อนที่สนิทกันสนิทกันมากนะครับแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตอนที่เขาลงเครื่องเนี่ยถึงเนี่ยไทยรัฐทีวีก็ไปสัมภาษณ์เขาใช่ไหมเขาพาดพิงถึงผมบอกว่าคิดถึงผมมากอะไรเงี้ยใช่ไหมเจอกันแน่ในสนามเหมือนกันครับก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในสนามก็เต็มที่ครับหลังเกม ก็เป็นเพื่อนกัน
เดิมครับผม เกมคู่นี้จะเจอกันนะครับในรอบชิงชนะเลิศที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ

ไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายเท่าสดเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ

ฤดูการหน้านะครับที่จะเปิดฉากขึ้นนั้นก็มีโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อย
นะครับจะเริ่มเตะกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
แล้วก็จะปิดซีซั่นวันที่สามสิบตุลาคมครับ
ซึ่งก่อนที่ไทยลีกนั้นจะเปิดขึ้น
สาเหตุที่โปรแกรมลีกนั้นต้องจบเร็วขึ้นเพราะว่าช่วงปลายปีนั้นมีโปรแกรมสำคัญนะครับ
ที่จะจัดขึ้นที่พม่าแล้วก็ฟิลิปปินส์นั้นเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ
คณะกรรมการกลางของสมาคมฟุตบอลนะครับ
ให้หาคณะกรรมการใหม่มาเพิ่มอีกสองคนหลังจากที่ล่าสุดตอนนี้
มีผู้ดำรงตำแหน่งในทีมงานเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นก็คือ
พลเรือเอกสุรวุฒิมหารมประธานกรรมการนะครับ
แล้วก็มีนายสัตยาอรุณธารีสมาชิก
รวมถึงนางสาวชื่นชนกศิริวัฒน์ซึ่งเป็นสมาชิกหนึ่งคน
ขณะที่นายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานกรรมการ
แล้วก็นายมานิดวัฒนศาสตร์นะครับสมาชิก
ต้องมีการแต่งตั้งขึ้นมาให้ครบตามจำนวน
ก่อนที่การเลือกตั้งจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ